เอาล่ะมีอุบัติเหตุมาเตือนกันซะหน่อยนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยฝนตกหลายพื้นที่เลยนะคะ
กรมอุตุบอกว่าฝนตกทั่วฟ้าเมืองไทย

ตามคลิปที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูต่อไปนี้นะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถฟอร์จูเนอร์ขับมาแล้วหลุดโค้ง
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
แล้วนี่คือคันข้างหลังที่ตามมา

ใช่แล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
งานนี้นะคะมีรถเสียหายรวมหกคัน
ผู้ได้รับบาดเจ็บแปดรายด้วยกันนะคะ
เป็นนาทีระทึกรถยนต์ฟอร์จูเนอร์หลุดโค้ง
เหินไปพุ่งชนรั้วกั้นขอบทาง

ชนเข้ากับหน้าร้านจำหน่ายเครื่องไฟฟ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรักษักชมูล
บริเวณโค้งสนามเป้าขาเข้าเมือง
พื้นที่หมู่ที่สามตำบลท่าช้าง

ทีนี้คนขับรถกระบะฟอร์จูเนอร์คันนี้
ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยคือนายวิรัติเจริญศุกร์
บาดเจ็บนะภรรยาก็บาดเจ็บด้วย
และลูกชายอายุสี่ขวบก็บาดเจ็บด้วยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวทั้งหมด
ส่งโรงพยาบาลที่เกิดเหตุ

ไปพบรถกระบะอีซูซู

ก็เสียหลักหมุนไปฟาดกับรั้วกั้นขอบทาง
สภาพพังเสียหายยับเยินเช่นเดียวกันนะคะ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกห้าราย

ที่เกิดขึ้นจากถนนลื่นเนี่ย
คราวนี้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแปดรายด้วยกันนะคะ อุ้ย

ยังไปพบรถยนต์ของชาวบ้านอีกสามคัน
จอดอยู่บริเวณนอกรั้วกั้นขอบทาง

ตลอดจนกระจกหน้าเป็นกระจกหน้าร้านของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ถูกเศษเหล็กจากรั้วกั้นขอบทาง
ปลิวกระเด็นใส่จนได้รับความเสียหาย
คือบ้านของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุ
มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ถนนมันลื่น
ประกอบกับที่เกิดเหตุเป็นช่วงทางโค้งหักศอกด้วย
ขณะที่รถของนายวิรัตซึ่งขับรถ ฟอร์จูเนอร์มาเนี่ยนะคะ

จะเดินทางไปส่งภรรยาซึ่งเป็นพยาบาลที่ทำงานคือ
โรงพยาบาลพระปกเกล้าพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเกิดเสียหลักแล้วประกอบกับว่าถนนลื่น
ก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
รถพลิกไปชนเข้ากับร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า

แล้วก็รถที่ตามมาทีหลังก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้ด้วย
แต่ว่าเคราะห์ดีมากนะคะว่าไม่เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ตำรวจเขาก็มาไวนะจากภาพแป๊บเดียวก็ขี่รถมาเลยนะครับคุณผู้ชมขับรถ